ผู้ชมครับแม่ไม่น่าเชื่อนะฮะ

ลงภาพกันแบบรัวเลยนะพี่อุ๋ย

ค่ะที่เหลือก็ซุ้มแหละ
คือภาพนี้เขาบอกถ่ายภาพกันเนี่ยตำรวจทั้งนั้นนะ
ผมยาวไม่น่าใช่ป่ะ อาจจะเป็นลูกน้องลูกน้องเขาอยู่ด้วย

มันความจริงภาพมันมีหลายคนมากกว่านี้ทุกคนถอดเสื้อหมด
ค่ะ ถอดเสื้อหมดแต่นี่คือกำนันนกนะฮะ สมาชิกใน เฟซบุ๊ก ซุ้มกำนันนกเนี่ย
มีสมาชิก ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บัญชีนะฮะ ไม่รู้ตอนนี้เพิ่มหรือยังนะ ค่ะ
เพิ่งจะเปิดเมื่อเก้ากันยายนที่ผ่านมาสองวันนะฮะเพิ่งเปิดนะครับ โอ้โห
หลังเกิดเหตุเกิดคดีเมื่อหกกันยายน เปิดได้สามวันหลังเกิดเหตุ
คือถ้าดูชื่อผู้ดูแลกลุ่มเนี่ย ชื่อน้ำอุ่นคอนถม และปุ๊ครองถม
อันนี้เป็นชื่อผู้ดูแลกลุ่ม เห็นไหมข้างล่างสุดใช่ไหม อ่า ค่ะ
เนื้อหาโพสต์ในกลุ่มเป็นการพูดถึงกำนันนกนะ บางโพสต์มีการข่มขู่ตำรวจนะฮะ
ไม่ให้เข้ามายุ่งในเรื่องของกำนันนกก็มี บางโพสต์ระบุบอกที่ซุ้ม ดู
จำปูนคอนถมนะ อ่านครปฐมไงฮะคอนถม ทุกคนคอนถมกันหมดเลยเหรอคะ
ที่ซุ้มได้ประชุมระดับมือพระการแล้วตกลงกันว่าพรุ่งนี้เที่ยงตรงอ่า
ล้อหมุนมาให้ทันกันด้วย กำนันไม่เคยทิ้งเรา จะทำไม
เราต้องไม่ทิ้งกำนัน เพจนี้ นี่เขาตั้งมาเอาฮาป่ะพี่นี่เห็น ไหมล่ะ
หรือผีตั้มจริงอันนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้ว นั่นน่ะสิ
เฟซบุ๊คที่ชื่อบุญยืนฝืนใจหาย เอ้ย เออ
ขออภัยไม่ใช่ใจหายบุญยืนฝืนหายใจ

เห็นไหมเขาซุ้มอะไรเนี่ย
กูให้เวลาตำรวจภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถ้ายังไม่ปล่อยตัวกำนันกูจะระเบิดอนุส
อันนี้เอาหาแล้วแหละมินว่าแค่ชื่อมันก็ไม่ใช่แล้วไหม

นั่นลูกกำนันนกกับหน่องท่าผา
คุณไปขู่ว่าคุณจะระเบิดอนุสวรีอย่างนี้

กฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เลยนะ
บุญยืนฝืนหายใจนี่ต้องฝืนอีกหลายอย่างเลยนะ

เอาดูดอยคอนถม

ดอนนะดอนไม่ใช่ดอยดอนคอนถม
รวบรวมกำลังพล สุมกำนันนกทำไมอะ
จะไปไหน เราจะบุกไปช่วยนายเรา
กำนันไม่เคยทิ้งพวกเราพวกเราก็จะไม่ทิ้งกำนัน

อ๋อเหรอ ก็ตอนนี้เขาอยู่เขาถูกฝากขังอยู่
ก็จะไม่ทิ้งเขา อยู่ในเรือนจำอยู่

คอนถมอีกแล้วมาบ้านเดียวกันทั้งหมดนี่
กำนันนกท่านอุตส่าห์เสียสละเอาเงินจ่ายสวยให้ตำรวจ
เพื่อที่จะให้ตำรวจพอกินพอใช้จะได้ไม่มาไถเงินคนรากย่า
พวกมึงยังมาว่ากำนันนกไม่ใช่คนดีอีกเหรอวะ

จำปูนไอ้นี่จำปูนเก่าหาตำรวจอยู่นะ

หรือเขากระแทกแดกดันหรือเขาประชดประชันอะไรใคร
ลักษณะเอาฮาประชดประชันไหมคะ?

มีอีกนี่เขาชื่ออะไรเนี่ย
ณ นรึพนาศ พนาศ

กำนันนกเป็นคนดีชอบช่วยเหลือชาวบ้าน แล้วยังไง
ให้เงินชาวบ้านใครที่อยู่แถวนั้นรู้กันดี
ใครจะคิดยังไงก็ช่างแต่กำนันนกเป็นคนดีครับ
รู้ได้ไงว่ากำนันนกสั่งยิงไอ้น่องมันอาจทำเองก็ได้
ใครจะคิดยังไงก็ลบความดีของกำนันไม่ได้
คือจริงมีอีกหลายโพสต์นะที่โพสต์ไว้ลักษณะแบบนี้นะในกลุ่มเขานะ

แต่เรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับตำรวจบอกตำรวจเห็นแล้วนะครับ
วันนี้พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ
ในฐานะผู้บังคับบัญชาโดยตรงของสารวัตรสิว บอกว่ากรณีเพจซุ้มกำนันนกออกมาประกาศ
ข่มขู่ตำรวจ ให้ปล่อยตัวกำนันนกถ้าไม่ปล่อยเนี่ยจะถึงขั้นจะชิงตัวออกจากเรือนจำ
เรื่องนี้นะฮะ ทางพลโอโทจิลภพภูริเดช
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ได้สั่งการมายังผู้บังคับการปราบราม ทางปอทนะฮะให้ดำเนินการตรวจสอบเพจนี้แล้วนะครับ
ถ้าพบว่าทำผิดจริงจะดำเนินการทันที
ท่านผู้การสอบสวนกลาง กับทีมงานสืบสวนเนี่ย ได้ตรวจสอบเพจทุกเพจที่มันมีตรงนี้อย่างละเอียด
ถ้าถ้ามีใครทะลึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ท่านจิรพบภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ

ล่าสุดพบตรนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
วันนี้ก็ไปเข้าพบนายกมนตรีที่รัฐสภาเพื่อรายงานเรื่องทางภูมิกับการเบิ้มเนี่ยยิงตัวตาย
ท่านก็พูดถึงเรื่องของซุ้มกำนันนก

ไม่อย่างนั้นจะบุกชิงตัวประกันเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเป็นพวกอวตาร
ก็ไม่แปลกใจก็มาตั้งแต่เก้ากันยายนเพิ่งจะมาเองอะ
ยังไม่มีมูลอะไรนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยยืนยันว่ามีมาตรการในการดูแลตัวผู้ต้องหาเป็นอย่างดี
เชื่อว่าขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าปิดคดีนี้ได้แน่
แล้วจะปิดในช่วงที่ตนดำรงตำแหน่งพบตรนี่แหละ
อ๋อเพราะเดี๋ยวพบตรต้องมีการเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ

วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนเผาศพหน่องหน่องท่าผาที่ถูกวิสามัญฆาตกรรม
โป่งจังหวัดราชบุรีคืนสุดท้ายก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพของในหน่องวันพรุ่งนี้
ดาญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนของหน่อง ก็มาร่วมงานกันเยอะค่ะ

ญาติญาติเองพี่ชายของหน่องก็ยังเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
พี่ชายหนองที่บอกว่าน้องตายอย่างหมาพิษบูใช่ไหม
ก็เสียใจร้องไห้อยู่กับโรงศพของน้องชาย
ตั้งแต่วันแรกยันวันนี้เลยค่ะ

แต่ว่าคราวนี้ครอบครัวของหน่องบอกไม่ขอให้ข้อมูล

มีญาติบางคนนะคะ คิดเหมือนกันว่าหน่องน่าจะถูกฆ่าตัดตอน

ในเมื่อตำรวจตามเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในงานเลี้ยงวันเกิดเหตุมาได้แล้ว
แล้วก็เห็นให้สัมภาษณ์ว่ากู้ข้อมูลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมไม่เอามาเปิดเผยให้ประชาชนรับรู้
ญาติจะได้ไม่คล่องใจว่าหน่องเป็นคนยิงจริงไหม

เพราะเอาจริงอันนี้คำบอกเล่าของญาติ

อย่างหน่องอะ ไม่กล้ายิงตำรวจหรอกหน่องไม่ใช่นักเลงตามที่เป็นข่าวด้วย
ไอ้ฉายาหน่องท่าผาอะไรนั่นน่ะก็เป็นข้อสันนิษฐานที่สื่อตั้งกันขึ้นมาเองทั้งนั้น
ญาติเองอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับหน่องด้วย และญาติทุกคนอยากขอโทษทางครอบครัวสารวัตรสิว
ตำรวจตรงฉินน้ำดีด้วยความจริงใจเพราะถือว่าหน่องก็มีส่วนทำให้สารวัตรสิวเสียชีวิตค่ะ